พูดพูดแล้วก็หิวเห็นตูนกับก้อยเขาเอาครัวซองไปให้คุณหมอพยาบาลที่แบบโอ้โหสละเวลาแล้วก็สละแรงกำลังกายกำลังใจทำเต็มที่ดูแลผู้ป่วยโควิดกันที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะแล้วก็โรงพยาบาลจุลาลงกรด้วยเป็นการเติมพลังให้กับคุณหมอแล้วก็พยาบาลด้วยค่ะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลคุณหมอพยาบาล
คลิปมาเลือกใช้เพลงจะไม่ทิ้งกันค่ะก็แต่งโดยพี่บอยโกศิยพงศ์ถ่ายทอดโดยแปดศิลปินแถวหน้าของไทยซึ่งพี่ตูนก็เป็นหนึ่งในนั้นส่งกลับมาให้พี่ตูนกับพี่ก้อยนะคะเป็นคำขอบคุณค่ะทั้งคู่เห็นแล้วก็ดีใจแล้วก็ปลื้มใจสุดๆค่ะไปดูคลิปกันหน่อยจ้า

จะดีร้ายสักเท่าไหร่
เข้าใจเลยว่าทำไมพี่ตูนพี่ก้อยยิ้มแก้มปริ

เชื่อเลยว่ารอยยิ้มใต้มาสใต้หน้ากากเนี่ย
จะเป็นยิ้มที่กว้างแล้วก็เป็นยิ้มที่มีความสุขนะ
เพราะว่าเวลาคนเราเหนื่อยได้กินอะไรอร่อย

ใช่จะบอกว่าขนมอันนี้อร่อยมาก
เคยได้ทานแล้วนะโอ้โหสุดยอดเลยค่ะพี่ตูนพี่ก้อยค่ะ

ส่งมอบให้กับคุณหมอและทีมพยาบาลนะคะ